ไปดูกันต่อสำหรับบรรยากาศในโลกออนไลน์กันบ้างนะครับ
ส่วนหนึ่งก็แสดงความเห็นเกี่ยวกับการลงโทษ

ว่าต้องลงโทษให้เด็ดขาดและถึงที่สุด

และให้คนเกรงกลัวไม่ให้ทำแบบนี้อีก

บรรดาคนใกล้ชิดของคุณครูผู้เสียชีวิตนั้นต่างก็มาโพสต์ข้อความ

รวมทั้งเปลี่ยนรูปภาพเปลี่ยนโปรไฟล์เปลี่ยนภาพพื้นหลัง
เพื่อไว้อาลัยกับการจากไปของคุณครูครับ
นี่คืออีกหนึ่งบรรยากาศความโศกเศร้าที่เกิดขึ้นภายในห้องเรียนนะครับคุณผู้ชม
นี่ก็คือบรรดาของอดีตลูกศิษย์ของคุณครูผู้เสียชีวิต
ร่ำไห้ส่งเสียง ร้องไห้กับการจากไปของคุณครูที่ไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว
โดยเพื่อนของครูที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นก็อัดคลิปเอาไว้
บางรายนี้ถึงกับเอ่ยเลยนะครับว่าเห็นแล้วน้ำตาไหลสะเทือนใจตามเด็กๆไปด้วย
เพื่อนๆ ที่เคยเรียนร่วมกันในมหาวิทยาลัย โพสต์ภาพและข้อความไว้อาลัย
ในวันที่คุณครูเสียชีวิตเพื่อไว้อาลัย
ซึ่งโพสต์เอาไว้เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาครับ
นอกจากการ โพสต์ไว้อาลัยแล้วนะครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งกระแสที่เป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลขณะนี้ เดี๋ยวถือให้
นั่นก็คือผู้คนจำนวนหนึ่งอัดคลิปวิจารณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อย่างเช่นผู้ใช้งานที่ชื่อว่าจุฑามาศวงมณีได้โพสต์คลิปแสดงความคิดเห็นพร้อมกับตั้งคำถามว่า
เมื่อไหร่กฎหมายไทยจะจัดการขั้นเด็ดขาดกับคดีรุนแรงที่น่าสลดหดหู่แบบนี้เสียที
ลองไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนครับ
นอกจากนี้นะครับในแฟนเพจแจ้งข่าวชาวร้อยเอ็ด
ก็โพสต์ภาพของชายหนุ่มสองรายที่นำสติกเกอร์เขียนข้อความว่า
ฆ่าข่มขืนกี่ศพแล้วศพเล่ากฎหมายไทยทำไมไม่แก้
โดยนำสติกเกอร์นี้มาติดที่ประตูรถยนต์ก็เรียกเสียงฮือฮาเป็นจำนวนมากนะครับ
แล้วก็ล่าสุดมีคนแชร์ภาพนี้ไปกว่า สามพัน ครั้ง
และกดไลค์มากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ครั้งครับ
นี่คือส่วนหนึ่งของโลกออนไลน์กับกระแสที่จะร่วมไว้อาลัย
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้